จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็อยู่ตรงนี้มาเจ็ดสิบวันเต็มเขาก็สู้สู้มาตลอด เราเราทราบดีว่าเขาเนี่ยสู้
ก็สุดท้ายปอกเขาก็ไปสบาย

ณวันนี้ถึงกายเขาไม่อยู่ แต่ว่ากำลัง
ใจที่เขาเคยให้เราตั้งแต่เขามี
ชีวิตอยู่จนถึงวันนี้แม้จะไม่ได้ยินเสียง
พูดเขาแต่ความรู้สึกก็ยังคง

ดูเราและให้กำลังใจเรากับลูกต่อไป